คุณผู้ชมพาไปดูโจรสิบวิกันหน่อยนะคะใช้เวลาก่อเหตุเพียงสิบวินาทีเท่านั้น
สามารถจี้ชิงทรัพย์จี้ชิงทรัพย์ในร้านสะดวกซื้อไปได้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคิริคันค่ะคนก่อเหตุเนี่ย
คุณผู้ชมในมือนี่ไม่ใช่มีดนะคะเป็นหลอดไฟฟัวเรสเซนต์ค่ะ
ตีด้านหนึ่งให้แตกเป็นปากฉลามแล้วก็ใช้อาวุธมาจี้พนักงานร้านสะดวกซื้อแบบนี้
เนี่ยค่ะสวมหมวกกันน็อกมาแบบนี้นะคะปิดบังใบหน้า

ใจกล้าไม่พอต้องหน้า ด้วย ด้านด้วย
นี่กล้องวงจรปิดนะฮะภายในร้านสะดวกซื้อตั้งอยู่บริเวณริมถนน
แยกนางรองในเขตเทศบาลเมืองประจวบคิริคัน
คนร้ายเนี่ยรูปภัณฑ์สันธารความสูงสักประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราให้เบอร์ไว้นะคะ
ถ้าเกิดว่าใครแจ้งเบาะแสได้ก็ช่วยแจ้งหน่อยนะคะ
ที่สุดแล้วได้เงินสดไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทแล้วก็วิ่งหลบหนีไปเลยค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจลงพื้นที่พบว่าคนร้าย
ได้เดินมาจากร้านรับต่อรถซาเล้งที่อยู่ใกล้กับเซเว่นนั่นแหละ

หยิบหลอดไฟโฟเรเซนต์ติดมือมาด้วย
จากนั้นก็เดินปรีเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ตีปลายหลอดไฟด้านหนึ่งให้แตกเป็นปากฉลาม
เพื่อใช้เป็นอาวุธไปขู่พนักงาน
เราไปสอบถามเรื่องของคดีความ
จากภูมิกับสพเมืองประจวบคิริคัน
ก็คือพันธ์ตำรวจเอกวัชรินบุญยรักษ์
บอกแบบนี้นะคะบอกว่าหลังจากเกิดเหตุไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนร้ายมืออาชีพ
เพราะเวลาที่ใช้ในการก่อเหตุสิบวินาทีคุณคะ

ก่อเหตุเสร็จสิ้นแล้วก็หลบหนีไป
เพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปเร่งตรวจสอบ
ประวัติอาทยากรรมบุคคลที่เพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำ
ว่าใครเข้าข่ายเป็นผู้ต้องสงสัย
แล้วฝากประชาชนคนจังหวัดประจวบคิริขันธ์ด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าท่านเห็นคนร้ายรูปภัณฑ์สันธารเป็นแบบนี้
ท่านสามารถแจ้งมาได้นะคะที่โรงพักเมืองประจวบคีรีคัน
ฝากหมายเลขโทรศัพท์หน้าจอแบบนี้นะคะ
แล้วก็ขออนุญาตบอกอีกหนึ่งช่องทาง